เป็นภาพเอามาให้ดูสองมุมเลยนะคุณผู้ชมรถวิ่งมาแล้วก็ชนต้นไม้ด้วยความเร็วความแรงคือรถเนี่ยสภาพตอนที่เข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
ก็ ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ไม่มีอะไรตัดหน้าเลยนะนะคะ
แต่ว่าจู่จู่เนี่ยก็พุ่งเข้าไปชนต้นไม้ใหญ่แล้วก็เนี่ยค่ะพังยับเยินนะ
ผู้โดยสารอยู่ในนั้นเนี่ยหลายคนตอนที่เข้าไปถึงเนี่ยสภาพรถเนี่ยคือข้างหน้านี้พังยับเยินแล้วก็คนเนี่ยติดอยู่ในนั้น
กู้ภัยเขาก็เอาเครื่องตัดถ่างจะมาช่วยคนที่ติดอยู่ในรถให้ออกมา
นะคะเนี่ยสภาพแบบนี้แต่พอเขาเอาเครื่องตัดถ่างมาเปิดหลังคาออก
ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถเสียชีวิตหมดเลยนะคะ
รถคันนี้เนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ที่ถนนเพชรเกษมค่ะขึ้นกรุงเทพกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบสี่
บวกหนึ่งร้อยตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลไร่ใหม่
ตรงอำเภอสามร้อยยอดประจวบคิริขันนะคะก็เอ่อด้านหลังเนี่ย
มีต้นพันธุเรียนมาเต็มคันเลยค่ะผู้เสียชีวิตเป็นชายสองหญิงหนึ่ง
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งสี่ศพค่ะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ชื่อว่านายนิกรฟองเทพเป็นคนขับนางวนิดดา
เป็นภรรยาอายุ สี่สิบหก ปี แล้วก็ลูกชายอายุ สิบหก ปีคนนึง
ลูกสาวอายุสองขวบคนนึงมากันทั้งครอบครัวค่ะ
คือรถคันนี้เนี่ยไปซื้อพันธุเรียนจากชุมพรจะเอาไปปลูกที่ไร่ที่อำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีคาดว่าคนขับเนี่ยก็ขับมาเรื่อยตามทาง
พอมาถึงตรงนี้น่าจะหลับในรถก็เลยเสียหลัก
แล้วตกร่องกลางถนนไปชนกับต้นไม้ ก็เกิดเหตุสลดขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
ก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดส่งโรงพยาบาลสามร้อยยอดชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วยนะคะ